น่าจะเป็นคนหรือเป็นเงาหรือเป็นผีนี่แหละ
แต่ไม่มีศีรษะฮะเป็นผู้หญิง
รูปทั้งหมดนี้คือคนแต่ไม่มีหัว
มีตั้งแต่คอลงมาถึงขายืนอยู่กลางถนน
อายุสิบเจ็ดปีกำลังจะกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับบ้านเนี่ย
แวะซื้อของกลางซอยระหว่างที่แวะซื้อของกลางซอยผู้หญิงขี่
พีเนี่ยเป็นคนซ้อนระหว่างนั้นเนี่ยก็คือลงจากรถมอเตอร์ไซค์
กำลังจะเดินไปที่ร้านขายของแต่ระหว่างที่กำลังจะเดินไป
ขาไม่สามัคคีเนื่องจากมองไปทั้งซ้ายหน่อยดิ
มองไปทางซ้ายทีเนี่ยขาไม่สามัคคีเพราะเห็นเงาลางๆประหลาด
เห็นรูปร่างคือเห็นตั้งแต่ขาเข่าเอวตัวคอไม่มีหัว
พอเป็นแบบนี้เนี่ยถึงขั้นที่คุณวิพาดาเดินมาถาม
มึงเป็นอะไร ถามเงี้ยฮะส่วนพีพีรวัตรยังยืนนิ่งอยู่เลยและตกใจ
คนอื่นไม่เห็นนะครับพีรวัตรเห็นคนเดียวตอนแรกเป็นอย่างนั้น
พีรวัตรเห็นคนเดียวแล้วเอาไปตั้งสติได้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายฮะ
ถ่ายคลิปนี้เก็บไว้แล้วเอาไปดูกันนี่มาชี้จุดตอนที่เกิดขึ้นตอนกลางวันแล้ว
พอมาชี้จุดตอนกลางวันเลยไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ก็เลยส่งภาพนี้ไปให้ในโซเชียลมีเดียช่วยดูหน่อย
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยพีรวัตรนอนไม่หลับทั้งคืนแล้วรีบตื่นขึ้นมาใส่บาทเพราะ
ว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นผีแหละน่าจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณฟังจากพีรวัตรครับ
กำลังเดินแบบดำๆแบบกำลังเดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กเดินเข้ามา ผมคิดว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สำหรับผมผมคิดว่าเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงครับ โอ้โหเห็นเงาประหลาดประหลาดยังกล้าเอามือถือขึ้นมาอีกเหรอ
ก็หวังว่าจะมีใครช่วยไขปริศนาได้แม่ของวิพาดาคือคุณแม่อาริยา
เลยบอกว่าเรื่องนี้มีส่วนว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
เมื่ออดีตมีนักศึกษาผู้หญิงเคยฆ่าตัวตายในย่านนี้
ตายเพราะอะไรเครียดเรื่องเรียนฮะนั่นหลายปีแล้ว
แล้วจากนั้นมาหลังจากที่มีนักศึกษาสาวฆ่าตัวตาย
หลังจากมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งบนถนนเส้นนี้
เชื่อว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณของสิ่งที่เกี่ยวข้องในอดีตมากกว่า
โพสต์ภาพนี้ไปแล้วก็แท็กให้กับหมอปลาด้วยเพจหมอปลา
หวังว่าหมอปลาจะช่วยไขปริศนาเรื่องนี้นะครับ
สอบถามรายละเอียดแล้วหมอปลาบอกว่าเออก็คงจะสอดคล้องกัน
อาจจะเป็นวิญญาณโผล่มาเพื่อขอส่วนบุญ
ดังนั้นขอให้ตื่นไปทำบุญแต่ว่าพีรวัตรเนี่ยตื่นไปทำบุญแล้วนะ
ขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาก็เข้าใจว่า
งานนี้ไม่น่าจะมีเรื่องราวร้อนหลอนใดทั้งสิ้นเกิดขึ้นฮะ
ค่ะ แต่เห็นแล้วก็สยองเหมือนกัน